ทำไมคะ มันทำไมดังขนาดนั้น

ที่พูดแบบนี้คือคราวงามของชายหนุ่มรูปงาม
คุณผู้ชมค่ะผู้ชายเนี่ยเวลาไว้หนวดไว้เคราวดูแล้วมันก็
จี้เหมือนกันนะคะมาเริ่มจักรจี้กันที่พระเอกเจ็ดสีคนแรกเลยค่ะบิ๊กเอ็ม บิ๊กเอ็ม
ปั้นหนุ่มหน้าหวานนะคุณผู้ชม
แต่บอกเลยว่าหนุ่มคนนี้เขามีคราวมหาเสน่ห์

น่ารักนะคะเอาไว้ตกแม่ตกเอฟซี
เป็นภาพจำของบิ๊กเอ็มก็ว่าได้ต้องมีหนวดนิดเคราวจางหน่อยนะฮะ
ไม่ว่าเล่นละครเรื่องไหนก็หล่อจับใจ
ยิ่งเรื่องไหนไว้คราวเยอะนะเขาบอกอุ๊ยกล้าวใจสุด
จับใจแม่แฟนละครเจ็ดสีเขาซะละเกิน
ไม่แปลกใจนะคุณผู้ชมไม่ว่าเจ้าตัวจะเล่นละครเรื่องไหน
เรตติ้งก็ดีเรื่องนั้นเขาก็ส่วนหนึ่งกล้ามก็ส่วนใหญ่
เห็นไหมกลืนน้ำลาย
กลืนน้ำลายกันต่อเลยจ้ากับหนุ่มคนนี้
หนุ่มเกรทวรินทรของเราคุณผู้ชมค่ะ
โอ้โหหล่อเข้มสาวกรี๊ดสาวหลง
แล้วยิ่งเมื่อไหร่ที่คุณพี่เกรทเนี่ยลืมโกนหนวดโกนคราว
มันบาดใจมันกล้าวใจเหลือเกินนะคุณผู้ชม
ที่เพิ่มช็อตเข้าไปยิ่งเข้มยิ่งดี
ดีถึงขั้นที่หลายคนบอกว่าอยากดื่มกาแฟซ้ำหลายแก้ว

พี่เกรทวรินทรเขายืนหัวแถวไม่แพ้ใครจริงนะจ๊ะ

เพิ่งจะเดยบิวต์วงการไว้หนวดค่ะ
ยะทองละมิกเฮ้ย มิกทองระยะเออ มิก ถูกแล้วถูกแล้ว ถึงจะหน้าฝรั่งขาวจั๊วแต่ในละครเรื่องล่าสุดค่ะที่เจ้าตัว
ลุคไว้หนวดไว้เขามันกลุ้มกลิ่มหัวใจไม่เบาคุณผู้ชมดูแล้วกันคือใน
เรื่องเนี่ยต้องไว้หนวดให้ดูโหดหน่อยใช่ไหม

ทางเราดูแล้วเนี่ยหนวดของมิกเนี่ย

แต่อยากจะให้เป็นนุ่มแบบว่าหน้าหนวดคนโปรดซะมากกว่า

ใครชอบลุคนี้ของหนุ่มมิกนะคะก็อย่าลืมติดตามชมนะคะ

อยากจะเอามือเนี่ยไปจับพ่อหนวดงามเหลือเกิน